มาดูเหตุอุกอาจหน่อยคุณผู้ชมคะที่เกิดขึ้นที่กลางเมืองตราด
หน้าร้านเหล้าแห่งหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเที่ยว นะคะ ครับ
กับน้องชายพี่ชายน้องชายไปด้วยกัน
เสร็จแล้วอยู่ดีๆจังหวะพอร้านมันเลิกออกมายืนหน้าร้าน
ออกมายืนหน้าร้านยืนคุยกันอยู่พี่ชายน้องชายไม่มีอะไร
อยู่ดีมีคนขี่รถจักรยานยนต์มา แล้วลงมาจากรถเดินปรีเข้ามา ครับ
เอาปืนจ่อขมับยิงตัวพี่ชายปั้ง ตายตรงนั้น
แล้วคุณผู้ชมมันอุกอาจจริงๆเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
มันซับมันซ้อนมากมายคนที่เสียชีวิตกองอยู่ตรงนั้น
ภรรยามาถึงร่ำไห้ไปดูค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะภรรยาไม่คิดหรอกค่ะ
ว่าสามีเนี่ยออกมาร้านเหล้าแค่นี้แล้วไม่ได้กลับบ้าน
สรุปตายอยู่หน้าร้านเหล้าแห่งนี้นะคะ
คนเสียชีวิตคือนายไกรสอนนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าต้นตัวร้าย
อายุสี่สิบสามปีถูกอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดจ่อยิงขมับเลยค่ะ
กลางเมืองตราดเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมา
หลังที่เล่าให้ฟังคุณผู้ชมคะเขาออกมายืนหน้าร้าน
หลังจากที่ร้านเนี่ยปิดแล้วแล้วก็ยืนคุยกับตัวน้องชายอยู่แค่นั้น
ปรากฏมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มานะคะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบด้วย
แล้วตะโกนเรียกชื่อผู้ตายก่อนจะเอาปืนจ่อยิงค่ะ
ภรรยาในต้นระหว่างที่มาเห็นศพก็ให้ข้อมูลแบบนี้ด้วยนะคะว่า
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวสามีของเขาเนี่ย
คุณผู้ชมฟังไว้นะตัวละครเพิ่ม
อุ๊บแต่ไม่รู้หรอกว่าสามีทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกับในอุ๊บคนนี้
แล้วภรรยาสงสัยว่าเป็นไปได้ว่าในอุ๊บอาจจะมีส่วนกับการตายของสามี
นี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจนะคะนายไกรสอนหรือต้นตัวร้าย
สุดท้ายไม่เป็นผลค่ะเขาเสียชีวิตแต่คุณผู้ชมคะในขณะเดียวกัน
หลังจากที่นายไกรสอนถูกยิงที่หน้าร้านเหล้าแห่งนี้ผ่านไปสามชั่วโมง
เมื่อกี้มีตัวละครคือในอุ๊บใช่ไหม หลังจากนั้นสามชั่วโมงประมาณตีสาม ครับ
กลายเป็นว่าบ้านในอุ๊บถูกยิงถล่มค่ะ อ้าวยังไงล่ะเนี่ย อ้าว
ทำไมในอุ๊บถึงโดนยิงถล่มอยู่ในซอยพัฒนาการซอยสาม
อยู่ที่ตำบลวังกระแจนะคะตอนนั้นในอุ๊บเองก็อยู่ในบ้านด้วย
เจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบไปเจอหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดและ
เขาบอกว่าไม่ทราบขนาดและชนิดแต่ตกอยู่หลายนัดคุณ
ทั้งหลังคาบ้านผนังบ้านมีรอยกระสุนหลายจุดด้วย
น้องชายในอุ๊บเล่าแบบนี้ว่าคนร้ายไม่ได้มาแค่รอบเดียว
คุณรู้ไหมบ้านในอุ๊บโดนยิงถล่มสองรอบในคืนเดียว โอ้โห
ไม่น่าเชื่อจริงรอบแรกเป็นชายชะกันสองคน
สวมหมวกม่วงขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟแล้วไอ้รถคันนี้ดูเหมือนจะตรงกับที่ไปยิงตัวนายไกรสอนด้วยนะ
เป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟเหมือนกันสียังไม่แน่ใจ
เขาบอกว่าสวมโม่งมาแล้วมาวนหน้าบ้านสองรอบตัวน้องชายในอุ๊บถามก่อน
ใครมาทำอะไร คนร้ายไม่ตอบค่ะแล้วยิงเข้ามาเลยในบ้าน สี่ถึงห้า นัด
จากนั้นคนร้ายขี่รถหนีไปรอบที่สองคุณ
พอรอบแรกหลังเกิดเหตุตำรวจมาตรวจถูกไหมคะ
พอตำรวจตรวจเสร็จตำรวจกลับไปค่ะคราวนี้คนร้ายมาด้วยรถเก๋งสีบรอน
แล้วกระหน่ำยิงเข้ามาในบ้านซึ่งในบ้านของในอุ๊บเนี่ย
มีทุกคนที่รวมกันอยู่ทั้งครอบครัวสิบคนแล้วอุ๊บเองก็อยู่ในบ้านด้วย
หลบอยู่ในบ้านยิงเสร็จขับรถ เก๋งสีบรอนคันนี้หลบหนีไป
น้องสะใภ้ของบังอุ๊บค่ะยืนยันเลยนะพี่ชายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุที่ยิงหน้าร้านเหล้าแล้วทำให้ต้นตัวร้ายตายแน่นอน
เพราะอะไรตอนเกิดเหตุตัวเธอบอกว่าพี่ชายเนี่ยบังอุ๊บก็นั่งอยู่ที่ร้านตลอดแล้วก็นั่งกินเหล้ากันอยู่
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หน้าร้านเหล้าที่เกิดเหตุหน่อยค่ะไปดูกันหน่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจกั้นพื้นที่หมดแล้วนะคะ
อะตำรวจเอาเชือกมากั้นให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ ในขณะที่ทางคดีนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ตรวจสอบกับผู้กำกับการสภ.เมืองตราดครับเปิดเผยว่าตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและก็สอบพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วจะไปไล่เช็คกล้องวงจรปิดเพราะเชื่อว่าถนนหนทางแล้วก็ร้านต่างๆจะมีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้
หลังเกิดเหตุยิงในต้น ซึ่งในวงการเขาเรียกว่าต้นตัวร้ายเนี่ยนะฮะหลังจากที่ออกมาจากสถานบันเทิงร้านอาหารเนี่ย
ชั่วโมงคนร้ายก็ไปยิงบ้านของบังอุ๊บเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกันไหม
คุณผู้ชมครับ ต้นตัวร้ายถูกยิงตายหลังจากที่เพิ่งจะเที่ยวเสร็จ
ซึ่งตอนแรกทางคนสนิทใกล้ชิดก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะบังอุ๊บหรือเปล่าเพราะเขาเคยทะเลาะกัน
แต่ฝั่งของบังอุ๊บเองก็มีคนไปยิงถล่มใส่บ้านเขา
ใครกันเนี่ยตำรวจก็เลยต้องไปเชื่อมโยงก่อนครับว่ามีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไร
คนร้ายยิงบ้านบังอุ๊บแล้วนำตัวบังอุ๊บกับบังติ๊บบังติ๊บคือน้องชาย
ค่ะ ตำรวจจะต้องเชิญตัวเนี่ยสองบังเนี้ยมาสอบสวนด้วย บังอุ๊บเนี่ยมีอาการเมาครับ
แล้วสารภาพว่าสูบกัญชามาอ้าว ปล่อยไปก่อนเบื้องต้นเดี๋ยวคงต้องตามมาอีก
แล้วพบประวัติเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดกี่วันรู้ไหมฮะ
กี่วัน เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งพ้นโทษมาสามวันนะ สามวัน
พ้นโทษมาสามวัน ถ้าว่าบังอุ๊บจะเป็นคนยิงหรือเป็นตัวการจะเกี่ยวข้องหรือไม่
เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบขยายผลต่อไปนะฮะ ค่ะ
ทีนี้บังติ๊บเนี่ยที่เป็นน้องชายของบังอุ๊บ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการสอบสวนเบื้องต้นก็รู้มาแบบนี้ว่า
เจ้าตัวเนี่ยบังติ๊บนะคะเคยต้องคดียิงคนอื่นเจ็บมาแล้วนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนี้คุมตัวไว้สอบสวนต้องไปค้นก่อนไปค้นบ้านเพื่อนบังติ๊บ
ปรากฏว่าไปเจอปืนไทยประดิษฐ์บรรจุกระสุนขนาดจุดสาม
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยเกรงว่าเอ๊ะมันมีโอกาสนะที่จะเชื่อมโยงการยิงตัวในต้นตัวร้ายนี่แหละ
จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจคาบเขม่าวดินปืนของบังติ๊บ
และคุมตัวเอาไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้าเพราะว่าเป็นเหตุอุกอาจจริงๆนะครับคุณผู้ชม